มันเป็นหอยหลอดยักษ์ของที่นั่นนะ

นายมะสอดเตะภูยูอายุห้าสิบห้านี่บางเจนบางเจน

บ้านเลขที่หนึ่งเจ็ดห้าหมู่สองตะบนปูยูอำเภอเมืองสตูนครับ

เดือนที่ผ่านมาบังเจนออกหาหอย
บริเวณปากคลองตำมะลังนะครับ
บริเวณนี้จะมีหอยหลอดยักษ์ชาวบ้านแถวนั้นเขาเรียกว่าหอยหลอดไม้ไผ่
สีขาวสูง นวลมากเลยเนอะ โอ้โห ไอ้
ตอนถ่ายเป็นสีขาวแต่เขาบอกว่าหลายมุมเนี่ยโอ้โหมันเปลี่ยนสีได้ อ๋อเหรอ
คือไปเจอนะหอยหลอดเนี่ยมันจะมีรูอยู่ใช่ไหม
แล้วลึกลงไปในดินโครประมาณเมตรเศษ
อันนี้เล่าให้ฟังก่อนนี่นี่เปลือกมัน
ตอนนั้นบางเจนก็เห็นรูเอามือล้วงลงไป

ขาวนี้นะขนาด
ใช่เพราะปกติเราจะเจอแบบนิดเดียวถ้าหัวเข็มหมุดอะไรอย่างนั้น
แล้วนี่กลมดิ๊กกลมดิ๊กนะครับ
แต่หอยเนี่ยสองตัวมันตายไปตัวหนึ่ง
เจนก็เลยไม่แน่ใจว่าไอ้มุกเม้นต์นี้มันมาจากหอยตัวไหน
หลังจากเอากลับมาบ้านเพื่อนทราบข่าวก็ตามมาดู
อยากจะพิสูจน์ว่าเป็นมุกแท้หรือเปล่า
แต่หลังจากเห็นข่าวว่ามีคนเจอมุกในหอยมือเสือที่จังหวัดกระบี่ใช่ไหม
ก็เหมือนมุกที่เจอมากเลยก็เอามาให้สื่อมวลชนดูนะครับ
พบว่าไอ้มุกที่บังเจนเจอเนี่ยขนาดใหญ่กว่าอีก
เจนบอกเลยตอนนี้มุกเม็ดนี้เวลาถ่ายรูปออกมา
แต่ละครั้งสีจะต่างกันมีประกายแวววาวแวววาวออกมาด้วยนะ
บางครั้งจะเรืองแสงถ้าจับดูจะเจอสดือตรงกลางด้วย
มันจะมีสะดุดสะดุดอยู่ตรงกลางด้วยนะครับ
แล้วก็แหม่มันจะไม่กลมดิ๊กเหมือนลูกแก้วนะ
มีน้ำหนักกว่าลูกแก้วมั่นใจนะมุกเมโล
แต่ยังไงเดี๋ยวส่งให้มอมอคืออะไร
มหาวิทยาลัยสงขลานครินตรวจก่อนนะครับ
ถ้าเป็นมุกแท้พร้อมขายนะ บางยังฝากเบอร์โทรศัพท์มาด้วย ค่ะ
เจนครับโทรหาตรงได้เลย

อะไรนะ เดี๋ยว ให้บังเขา พิสูจน์ก่อนบังเบิร์ตโทร หา บังเจน ครับ เออ
ครับบังเจนฮะเจอมุก
ถ้าเกิดว่าบังเจนพิสูจน์แล้วว่า ใช่ อืม

มุกท้ายต้องฮา ครับ ครับ ใช่ ใช่ มุกไม่หาพาแป๊กนะ